ถ้าถ้าเขา

ครับ

บ เอลีอุ้มผมครับ
พี่เหลืองพี่แดงเชิญแสดงออกนำ
เสิงร้องเสิงลำหน้าหันหมอลำ

เหมือนตุ๊กตาทองของศิลปินเลย
เสรีกับผมถ้าพูดตรงว่าตรงๆว่า อ่อนเชิงกับผมมาก
ถ้าเอาจริงๆนะผมไม่ได้มาคุยโมโอ้อวดหรอกแต่คุณเนี่ย
เพิ่งเล่นการเมืองสมัยแรก ผมลงมาแปดสมัยแล้ว

เพราะว่าเป็นคนเดียวในประเทศ แล้วเขาก็ suppressอืม
ผมใช้ศัพท์นักวิชาการเลยผมไม่ได้เสียสติผมเป็นนายแพทย์
เขาบอกว่าผมเสียสติที่ไปสภาวันนั้นน่ะนั่นคือกลยุทธ์ในการต่อสู้กับพญาจิ้งจอกอย่างเขา
ผมก็จะใช้ธีมนั้น ผมเป็นอดีตผู้นำนักศึกษา แห่งสหพันธ์นิสิต
นักศึกษาแห่งประเทศไทยปีสามหนึ่งแล้วก็ยังมีสนนทของพี่เสิร์ช
นายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์ปัจจุบันนี้แต่ตอนนั้นเรียนแพทย์มหิดลปีห้า
เป็นเลขาธิการสนนท อาจารย์ปริญญาเทวาลมิตรกุลน่าจะ ยังไม่เข้ามา
เพราะว่าเข้ามาหลังผมอีกสองปี สุริยะใสตอนนั้นยังใส่กางเกงขาสั้นอยู่ ครับ
ก็จะมีคนเดินใบปลิวตามผมก็แจ็ควัชระเพชรทองจตุพรพรหมพันธ์เทพไทยเสนพงษ์สาธิตวงศ์หนอง เตย อ่ารู้จัก หมดเลย
ลุกจากเดินไปปิวตามผมหมดเลยปีสามหนึ่งนี่หลักฐาน เดี๋ยวจะหา
ว่าผมมาโมเมแล้วต้องต้องดูของจริง ผมเก็บหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอ่าครับ
ฉบับนี้ไว้ สามสิบ ปี มีวันนี้ได้มาออกอากาศเพราะผม เก็บมามาตลอด เพราะผมปิดตัวเงียบ อืม
หลังจากผมไปเรียนแพทย์มาในขอนแก่นกลายเป็นว่าพวกนี้ออกสื่อออกไลน์ action
คนที่รวมได้คือผมนะวินาทีนี้รวมชาติได้ ผมจะคุยกับทุกคน
แต่เขาไม่อะไรว่าผมหรอกผมเข้าสภาเขาเรียกผมท่าน
ไอ้ตู่จตุพรน่ารัก วัชระเพชรทองเรียกผมท่านไม่ต้องมาเนี่ยอืม
อย่างมงคลกิจสุขสินสุขสินธารานนท์
เมื่อก่อนเป็นเด็กถือไปบิวเดินตามผมปีสามห้าศูนย์ ฮาไหมล่ะ อ่า
วันนั้นผมก็ประกาศอยู่ในวันที่ผมแถลงข่าวผมบอกว่านี่ลูกน้องเก่าผม
สมัยปีห้าสิบเขาก็ยืนต่อหน้าสื่อมวลชนทั้งหมดเขาก็ไม่ตอบโต้ผม
ถ้าผมพูดเท็จเขาก็ด่าผมแล้วสิครับ ถูกต้องไหมครับนี่ข้อเท็จจริง

จากงู จงอางครับ มีอยู่สิบเชือกเออ
ผมให้เกียรติหน่อยเหมือนช้างหน่อยนะครับ
เขามองระยะยาวว่าประเทศชาติต้องอยู่ได้
ด้วยสถานะความมั่นคงเสถียรภาพของรัฐบาล
มันไม่ใช่เสถียรภาพของฝ่ายค้าน

คุณดูตัวเองว่าคุณมีบารมีพอไหมที่จะควบคุมลูกน้อง
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาแทบจะล้มละลายเหมือนกัน
เพราะว่าอนาคตข้างหน้ากระแสของนายใหญ่ที่ดูไบอาจจะไม่มีแล้ว

อย่ามองว่าเราไปซื้อตัวเขามามันไม่ใช่

เผลอๆคุณเนี่ยแหละจะมาด้วยคุณหญิงหน่อย

เผลอๆว่าคนอย่ามาคุณชัชชาติเขาก็ไปแล้ว

มาร่วมกับพวกผมแล้วแต่เขาบอกว่าวางตัวเป็นกลางจริงแล้วเขาอยู่ฝ่ายผม

ผมนี่อยู่ในฐานะพรรคพลังประชารัฐปัจจุบันเนี้ย
ไม่ได้สนับสนุนรัฐบาลทหารเลย
ผมมีความใฝ่ฝันในการสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง
ดังดังหนังสือพิมพ์ฉบับแรกนี้ใช่ไหม
ที่ผม ผมแก้รัฐธรรมนูญให้มันสมบูรณ์ผมทำมาแล้ว
ชกเองกินเองนักเลงพอ

หมอที่สุภาพบุรุษบางขุนเทียน